เขาก็มีการจัดงานเทศกาลควายไทยด้วย

หก นอกจากจะมีการประกวดควายแล้วแน่นอนค่ะ

นี่ก็นิยมไม่แพ้กันค่ะ
คราวนี้อยากให้คุณสุภานีเล่าเป็นภาษาอีสาน

เดี๋ยวภาษาอีสานคนภาคกลางจะตกใจเอา
ก็จะมีสำเนียงมีคำเรียกต่างกันไปเนี่ยนะคะ
ก็วันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนอะ
เขาเปิดงานเทศกาลควายไทยครั้งที่หกของอุทัยธานี
บรรยากาศคึกคักค่ะเพราะว่าวันนี้เขาประกวดไก่ชนโบราณ
ก็คือไก่พันธแมดำและไก่พันเหลืองหางขาว
ซึ่งเป็นไก่ชนสายพันธุ์บ้านโบราณ
มีความสวยงามเป็นที่นิยมทั้งบรรดานักชนไก่และตลาดไก่พื้นบ้านด้วย
ในงานมีการประกวดไก่เพศผู้ไก่เพศเมียอายุไม่ถึงแปดเดือน
แล้วก็อายุแปดเดือนขึ้นไปนะคะ
ประชาชนได้นำไก่ของตัวเองมาร่วมประกวดกันคึกคักทีเดียว
แต่ละคนก็ดูลูกของตัวเองไปนะ

ใช่ค่ะแต่ละตัวเนี่ยก็ล้วนเป็นไก่ที่มีการปรับปรุงพันธุ
จนมีลักษณะเด่นทางพันธุกรรมค่ะ

เขาก็มักจะดูกันที่บริเวณหน้าหงอนหน้าแข้ง
โครงสร้างแล้วก็ขนาดลำตัว
การประกวดครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นได้
อนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์ไก่ชนพื้นเมือง
ก็คือไก่สมดำไก่พันเหลืองหางขาวให้คงอยู่
นอกจากนี้นะคะในการจัดงานก็มีการจัดเสวนาให้ความรู้
การจัดสัมมนาให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่พันธุ์ไทย
ในเชิงธุรกิจกับผู้สนใจกันด้วย
แหมกำลังจัดกันไงคะเดี๋ยวต้องรอติดตามดู
ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง